ธุรกิจน้ำพริกเผาไทยแม่ประนอมนะคะที่มีปัญหา
เพราะว่านางประนอมเองก็ออกมาร้องขอความช่วยเหลือ
ผ่านทางท่านนายกรัฐมนตรีอยากจะให้นายกรัฐมนตรีช่วยเหลือหน่อย
เพราะว่ามีปัญหาเป็นปัญหาเรื่องของครอบครัว
แล้วก็ออกมาให้ข้อมูลผ่านสื่อมวลชนนะคะ
ให้ข้อมูลไปก็น้ำตาคลอไปร้องไห้ไปเลยค่ะ
คือแม่ประนอมบอกว่าในเบื้องต้นก็คือลูกสาวคนโต
ฮุบกิจการซึ่งลูกสาวคนโตและลูกเขยถือหุ้นของบริษัท
โดยตัดชื่อคนอื่นออกหมดเลยทั้งชื่อของแม่ชื่อของน้องสาว
อกจากนี้ยังมีปัญหาเรื่องของที่ดินซึ่งเป็นเรื่องของมรดกด้วยนะคะ
ตอนแรกบอกว่าเมื่อวานนี้ลูกสาวคนโตจะมีการแถลงข่าว
ผู้สื่อข่าวก็ตามไปเลยนะคะอยากจะฟังข้อมูลจากลูกสาวบ้าง
เพราะว่าฟังข้อมูลจากตัวนางประนอมไปแล้ว
แต่ปรากฏว่านางสิริพรแดงสุภาลูกสาวคนโตก็ไม่ได้แถลงข่าว
แต่อย่างใดก็ยกเลิกไปหลังจากที่บอกว่าจะแถลงข่าวเมื่อวานนะคะ
แต่มีทางทนายความออกมาให้ข้อมูลค่ะ
ทนายความทวิชาหวังโพคาเป็นทนายความของลูกสาวคนโตของคุณประนอมนะคะ
บอกว่าตอนนี้จะไม่มีการแถลงข่าวสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะกลัวว่าจะเป็นการก้าวล่วงอำนาจศาลและอาจจะมีผลต่อรูปคดี
ซึ่งบอกว่าคดีความที่เกิดขึ้นไม่เกี่ยวกับสินค้าน้ำพริกแม่ประนอม
และตัวธุรกิจคือบริษัทพิบูลชัยน้ำพริกเผาไทยแม่ประนอม
ปัญหาที่เกิดขึ้นเป็นเพียงการฟ้องร้องเกี่ยวกับที่ดินและทรัพย์สินเท่านั้น
ทางทนายความบอกว่าตัวนางประนอมยื่นฟ้องสองคดี
คือร่วมกันปลอมเอกสารเกี่ยวกับที่ดินต่อสารจังหวัดนครปฐม
และคดีเรียกคืนทรัพย์สินมรดกต่อสารแขวงตลิ่งชัน
แต่ว่าภายหลังนางประนอมถอนฟ้องทั้งสองคดีไปแล้วแต่ว่า
ก็กลับมายื่นคำร้องใหม่ทั้งสองศาลเหมือนเดิม
สาเหตุที่ถอนฟ้องบอกว่าไม่ได้เกิดจากเจตนา
ศาลจังหวัดนครปฐมก็เลยนัดไต่สวนนางประนอมกรณียื่นคำร้องใหม่

ส่วนสารแขวงตลิ่งชันก็นัดอีกที สิบเอ็ด เมษายนนี้นะคะ
ซึ่งทั้งสองคดีตัวนางประนอมต้องเดินทางไปสารด้วยตัวเอง
เพื่อไต่สวนว่าทำไมถึงก่อนหน้านี้ถึงไปยกเลิกการถอนคำฟ้องไปนะคะ
ก็เลยต้องนำพยานมาไต่สวนด้วย
ตัวลูกสาวคนโตก็คือนางสิริพรบอกว่า
จะเดินทางไปให้ข้อมูลต่อสารทั้งสองศาลด้วยตัวเอง
ทนายความบอกว่าตอนนี้เนี่ย
ตัวลูกสาวคนโตหรือว่านางสิริพร
ไม่สามารถติดต่อพูดคุยกับนางประนอมหรือผู้เป็นแม่ได้

แต่ถ้าหากว่าตัวนางประนอมอยากจะติดต่อเข้ามา
อยากจะพูดคุยไกลเกลี่ยก็ยินดี
แต่ย้ำว่าจะเป็นการพูดคุยกันส่วนตัวแบบแม่ลูก
จะคุยกันระหว่างแม่กับลูกสาวเท่านั้น

ต้องบอกว่าตอนนี้ผู้สื่อข่าวก็พยายามติดต่อไปเพิ่มเติมเหมือนกัน
แต่ว่าทางเลขาบอกว่าตอนนี้เครียดหนักค่ะ

หลังจากที่ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมที่ผ่านมา
นางประนอมเครียดหนักล้มป่วย
นอนพักรักษาตัวอยู่ที่บ้านของนางสิริวัล

หมอบอกว่าให้นอนพักผ่อนให้มาก
แต่ถามว่าแล้วจะไปเจรจากับลูกสาวคนโตไหม

ก็เคยพยายามจะคุยตั้งหลายครั้ง
เคยเจรจาแล้วด้วยเจรจาไปก็หลายครั้งแล้ว
แต่ลูกสาวคนโตก็ไม่ยอมคืนทรัพย์สินให้
ตัวแม่เองก็หวังแล้วก็รอ
รอให้ลูกสาวคนโตติดต่อมาพูดจาเจรจากันบ้าง

จริงแล้วใครควรเป็นฝ่ายเข้ามาไกลเกลี่ยกันแน่
เพราะตัวนางประนอมเป็นโจทย์

ลูกสาวคนโตซึ่งก็คือนางสิริพรเป็นจำเลยแล้วก็เป็นลูกสาวด้วย
ควรจะเป็นคนติดต่อไปยังคุณแม่หรือไม่
นี่เลขาของคุณประนอมบอกแบบนี้นะคะ

ต้องบอกว่าในโลกโซเชียลวิจารณ์กันหนักเลย
ส่วนใหญ่หลักนะคะน้องเฟื่อง

คืนทรัพย์สิน ให้กับแม่ อืม
เพราะว่ายังไงแม่ก็เป็นคนบุกเบิก
เริ่มทำธุรกิจนี้มา ห้าสิบเจ็ด ปีแล้ว ใช่
แล้วบอกด้วยว่าถ้าหากว่าลูกสาวคนโต
ไม่ยอมคืนทรัพย์สินไม่ยอมเจรจา
อาจจะแอนตี้ไม่ซื้อสินค้า ถูก